ส่งกำลังใจค่ะให้ครอบครัวอาเป็ดเชิญยิ้มค่ะ
เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วข่าวร้ายที่อาเป็ดไม่อยากจะได้ยินนะคะคุณผู้ชม
เมื่อเช้านี้นะคะได้รับแจ้งจากทีมแพทย์นะคะว่า
คุณพ่อค่ะคุณพ่อของอาเป็ดเสียชีวิตลงแล้วค่ะ
จากโควิด สิบเก้า นี่แหละคุณผู้ชม
เช้ามืดวันนี้นะคะครอบครัวของอาเป็ดเชิญยิ้มได้รับแจ้งข่าวเศร้านะคะ
คุณพ่อสุเทพโพวิจิตรวัย เก้าสิบสี่ ปีค่ะ
จากไปอย่างสงบนะคะหลังเข้ารับการรักษาตัวนะคะ
จากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในห้อง ไอ ซี ยู ตั้งแต่ช่วงกลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ
โดยแพทย์นะคะแจ้งว่าการจากไปนะคะจากการติดเชื้อในกระแสเลือดร่วมด้วยค่ะ
ซึ่งขณะที่ทางโรงพยาบาลโทรมาแจ้งข่าวร้ายนี้นะคุณผู้ชม
เป็ดอยู่ระหว่างการเตรียมตัวเดินทางไปไหว้พระแก้บนนะคะที่จังหวัดพัทธลุง
แต่ต้องมาเจอกับข่าวเศร้าซะก่อนค่ะ
และต้องบอกนะคะว่านี่เป็นการสูญเสียอย่างหนักนะคะกับครอบครัวภูวิจิตรนะคะ
เพราะเมื่อแปดวันก่อนก่อนหน้านี้นะคุณผู้ชม
เป็ดเชิญยิ้มเพิ่งจะสูญเสียคุณแม่วิจิตรวัย แปดสิบเก้า ปี

ปรากฏว่าเพื่อนบ้านคนดังกล่าวติดเชื้อโควิด

แล้วก็ทำให้คุณพ่อคุณแม่ติดโควิดตามไปด้วยเช่นกันค่ะ

ได้โทรศัพท์สัมภาษณ์อาเป็ดเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาค่ะ
คืออาเป็ดอยู่ที่สนามบินอยู่นะคุณผู้ชม
เป็ดกำลังจะเดินทางไปทำบุญให้คุณพ่อคุณแม่

ระหว่างที่ให้สัมภาษณ์อาเป็ดก็ยังร้องไห้ไปเล่าไป
ว่าท้ายที่สุดแล้วเสียงโทรศัพท์ที่ไม่อยากได้ยิน

อาเป็ดบอกว่าการสูญเสียบุพการีในเวลาไล่เลี่ยกันแบบนี้
มันยากที่จะทำใจจริงค่ะ

เป็นความเชื่อนะคะว่าแบบจะไปช่วยให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ย

ลุงอยู่ระหว่างการเดินทางแต่ไปไม่ทันจริงนะคุณผู้ชม

บอกว่าคืออาเป็ดส่งข้อความมา
ข้อความสั้นแค่บอกว่าพ่อเสียแล้วนั้น
รู้เลยว่าความเสียใจแล้วก็ความช็อกขณะนั้นเป็นยังไงนะคะ
แต่ภาพภาพนี้คุณผู้ชมอย่างที่เห็นกันอยู่
นี่คือภาพของคุณพ่อกับคุณแม่อาเป็ดนะคะ
เป็นภาพที่ท่านทั้งสองเดินจับมือกันค่ะ
ภาพนี้คุณบอยสามีคุณชมพู่ก่อนบ่าย
ซึ่งก็มีศักดิ์เป็นหลานนะคะได้โพสต์เอาไว้
พร้อมกับข้อความเขียนเอาไว้บอกว่านอนไม่หลับทั้งคืนค่ะ
ได้รับแจ้งเมื่อตอนประมาณตีห้าสี่สิบสองนาที
ว่าคุณตาจากไปอย่างสงบแล้ว
นี่สินะที่เขาเรียกกันว่าคู่แท้
อยู่ด้วยกันมาแทบจะเป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน
แม้ว่าทั้งคู่แทบจะไม่ได้พูดจากันเลย

แต่ทั้งคู่ก็ไม่เคยแยกจากกันค่ะ
จนกระทั่งถึงวันสุดท้ายของชีวิต
คุณตาก็ได้ตามไปอยู่ด้วยกันกับคุณยายอย่างสงบแล้ว

จะมีการจัดขึ้นในวันอาทิตย์นี้ค่ะ
โมงเช้าที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขน
จากนั้นก็จะมีการนำอัฐิของทั้งคุณพ่อคุณแม่
สวดบำเพ็ญกุศลพร้อมกันอีกสามวันนั่นเองค่ะ
ขณะเดียวกันที่วันนี้ค่ะคุณผู้ชม
คนในวงการตลกก็พากันโพสต์ภาพ

ความอาลัยต่อการจากไปของคุณพ่อสุเทพนะคะ
พร้อมกับร่วมส่งพลังใจกับครอบครัวของอาเป็ดกันอย่างท่วมท้นค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนตลกร่วมวงการนะคะอย่างอาโย่งเชิญยิ้ม
คุณโหน่งชัชช่าพี่นุ้ยเชิญยิ้ม
พี่ตั๊กสิริพรและพี่สุนารีราชศรีมาค่ะ

คุณผู้ชมค่ะโควิดยังฆ่าชีวิตคนบันเทิง

นั่นก็คือครอบครัวของดารานางแบบสาวคุณโยเกิร์ตนัทชาค่ะ
ว่าคุณพ่อของคุณโยเกิร์ตจากไปเพราะโควิด สิบเก้า เมื่อวานนี้ค่ะ
และในวันนี้ครอบครัวจะมีการจัดพิธีชาปนกิจศพทันที

ก็ถือว่าเป็นการสูญเสียที่หลายครอบครัวยังไม่ได้ตั้งรับตรงนี้นะคะ
ก็ขอแสงความเสียใจด้วยนะคะ